ทางด้านครอบครัวของอีกหนึ่งสาวนะคะก็คือนางเอกสาวแต้วนัทพร
หลังจากที่ได้สูญเสียคุณพ่อพลอากาศตรีนรงเตมีรักไปอย่างไม่มีวันกลับ
แต้วก็ได้โพสต์ขอบคุณผู้ใหญ่และคนในวงการบันเทิงที่ได้มาร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณพ่อ
รวมถึงยังได้โพสต์รูปและข้อความสุดท้ายของคุณพ่อที่เขียนถึงภรรยาและลูกสาวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
ซึ่งเชื่อว่าทุกคนที่ได้อ่านข้อความก็คงจะสัมผัสได้ถึงความรักและความผูกพันของพ่อลูกคู่นี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ
ทางด้านพี่เต๋าพี่สาวของแต้วก็ได้เผยโมเมนต์สุดอบอุ่นเป็นคลิปที่ทั้งคู่ร้องเพลงหัวใจผูกกันให้คุณพ่อฟัง
พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ากล่อมพ่อนอนคืนที่สามซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจ
พร้อมกับชื่นชมว่าทั้งคู่เข้มแข็งสุดค่ะ
ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ทีมข่าวของเราไปทำข่าวนะคะ
เราได้เห็นภาพความเข้มแข็งของแต้วณฐพรนะคะที่คอยประคองอยู่เคียงข้างคุณพ่อเอออยู่เคียงข้างคุณแม่และพี่สาวเสมอ
ค่ะนะหลายคนก็ส่งกำลังใจให้เธอนะคะ